ก็เป็นคำถามเดิมว่าปืนมันหาง่ายกันหรือยังไง

ใช่แล้วก็เรื่องที่คนในครอบครัว
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราว
อย่างนี้โอ้โหนะท่านผู้ชม

เกิดที่แม่ห้องศรครับท่านผู้ชมครับ

เนี่ยในมุมหนึ่ง
หัวอกของคนที่เขาเจอแบบนี้ก็อาจจะยากที่จะอดกลั้น แต่อีกมุมหนึ่งวิธีแบบนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้ นะฮะเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภ.อืม ค่ะ เมืองแม่ฮ่องสอนได้รับแจ้งเหตุยิงกันตาย
ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งถนนพดุงม่วยต่อ
ตำบลจองคำนะฮะก็เลยประสานแพทย์

ที่เกิดเหตุพบศพนายทรงชัยชัยเทพ
อายุห้าสิบห้าปีมีอาชีพขับรถตู้รับจ้าง
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่หน้าผากหนึ่งนัด

ส่วนในห้องเช่าแล้วก็นอกห้อง
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่นับสิบปลอกนะครับ
ข้าวของภายในห้องเนี่ยโอ้โหกระจัดกระจาย
รวมทั้งบานเกล็ดด้านประตูทางเข้า

ที่นอนก็มีรอยถูกไฟไหม้ด้วย
ในที่เกิดเหตุก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อนาง

ตกตะลึงอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตำรวจก็กันตัวไว้สอบสวนนะ

จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าคนที่ก่อเหตุ
ยิงนายทรงชัยตายเป็นตำรวจนะครับ
ชื่อว่าดาบตำรวจสมบูรณ์ใจเมืองอายุห้าสิบสามปี
เป็นตำรวจที่มีตำแหน่งเป็น
พบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองแม่ห้องศร
แล้วไปช่วยราชการอยู่ที่

และเป็นสามีของนางกริติมาที่ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะนะฮะ
หลังก่อเหตุเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ต่อมาขณะที่ตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีรายงานว่าดาบสมบูรณ์ถือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
มอบตัวที่สพเมืองแม่ห้องศร
ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ

จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าดาบตำรวจสมบูรณ์นะ

ช่วงที่เขามาในที่จุดที่บ้านพักเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุออกจากบ้านไปดื่มสุรา
หลังจากนั้นกลับเข้ามาที่บ้านพักที่ถนนปางล้อนิคม
แต่ไม่เจอภรรยาอยู่ที่บ้าน
ไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์มือถือได้ด้วย
ก็เลยสงสัยว่าจะไปอยู่กับนายทรงชัยผู้ตายหรือเปล่า
เพราะว่าเคยได้ข่าวระแคะระคายอยู่
เนื่องจากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยแอบคบหากันในเชิงชู้สาว

ก็เลยนี่เลยครับพกปืนไปเลยแล้วขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าไปยังห้องเช่าของนายทรงชัย
พอไปถึงพบว่าภรรยาของตัวเองอยู่ในห้องกับนายทรงชัยจริง
ก็เลยตะโกนเรียกบอกให้เปิดประตู
แต่ทั้งคู่ไม่มีใครมาเปิดประตู
ก็เลยทุบบานเกล็ดของห้องแล้วก็บุกเข้าไปในห้อง
พอเข้าไปในห้องได้ด้วยความโมโหก็ชักปืนออกมา
แล้วก็กระหน่ำยิงนายทรงชัย จนแบบกระสุนเนี่ยหมดลูกโม่เลยอะ
แล้วก็บรรจุเข้าไปอีกหกนัดนะ
หมดไปหกนัดแล้วนะบรรจุอีกหกนัด
หนำยิงอีกยิงจนหนำใจแล้วจุดไฟเผาที่นอนในห้องด้วย
ก่อนจะอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
เพราะว่าตอนนั้นโอ้โหผู้คนแตกตื่นเพราะได้ยินเสียงปืนนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรภรรยา
ตำรวจได้แจ้งข้อหาดาบตำรวจสมบูรณ์
ผู้ก่อเหตุสองข้อหาก็คือเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
แล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนานะ
ตอนนี้กำลังสอบเพิ่มนะครับ
ถ้ามีความผิดตรงไหนเพิ่มเติมก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มอีก
ในชั้นการสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เนื่องจากผู้ที่ก่อเหตุก็เป็นตำรวจในสังกัดสพแม่ห้องศรด้วย
เขามามอบตัวที่สพของเขาแล้วก็ท้องที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ตำรวจก็เกรงว่าถ้าให้มอบตัวถ้าให้ประกันตัวไปเดี๋ยวก็
อาจจะถูกคอรหาว่าช่วยเหลือพักพวกเดียวกันเอง
ก็เดี๋ยวจะส่งตัวฟ้องศาลวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับการประกันตัวในชั้นศาล